คือวันนั้นวันนั้นมาถ่ายรายการนี่

มาแล้วเซอร์ไพรส์ใช่ไหมนี่อันนี้อันนี้เป็นภาพ อันนี้มาตลาดสด เขาโทรเขาบอกรู้เลยเขาบอกว่าพี่อะบอกทีมงานไว้เลยค่ะ เขาบอกไม่ต้องของเรา
เตรียมเป็นรูปลาหูกำลังโอ นี่แต่พี่เหมียวเป็นคนที่แบบ
เป็นคนที่ไม่ชอบกินของหวานแบบเป็น
ชอบกินเค้กอะทุกครั้งเวลาที่จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิด เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยล่าสุดเขาได้รังผึ้งนะ สโมกกี้ไบท์ เขาชอบกิน
ไส้กรอกเยอรมันนะ ใช่ไหม อ๋ออ๋อ ไอ้เรื่องนั้นใช่ใช่ใช่ใช่ เขา สามีเขาเป็นเยอรมัน สามีเขาเป็นเยอรมัน เขาก็เลยแบบว่า ไส้กรอกเยอรมัน ต้องกินไส้กรอก

ลูกหน้าเป็นแขก ตลอดนะ

นะฮะเอ่อแอม

คุณหยกเนี่ยขึ้นไอจีนะครับบอกว่าเนี่ยน้องอย่างน้องเนี่ยว่าแรดว่าร่านแรดอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาคารามายหน่อยไหมแก้คัน
ไม่ใช่นางเอกนี่คะนู่นนี่คนก็ไปตีประเด็นว่าเป็นน้องพีพีนะครับ
ซึ่งเป็นนางเอกสาวน้อยไอ้ควั่น
ซึ่งเล่นกับแฟนของคุณหยกก็คือคุณแอมเนี่ยแหละ อืม
นะครับคุณแอมก็ได้มีการออกมาโพสต์ในไอจีตัวเองว่าจริงแล้วมันไม่ใช่นะ
เออผมอะรู้จักสนิทกับแม่เขานู่นนี่นั่น ตายตาย
อยู่มอสโคก็ได้ดูด้วยเหรอขอโทษนะที่ขัดขวางนิดหน่อย
ไม่เป็นไร ตกใจมาก อ๋อมีนิวเจอร์ซีย์ด้วยว้าวหลายที่นะครับ
ตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มดดำมาพรุ่งนี้มดดำมา อุ้ยนี่ไง
แรดด้านขึ้นหน้าตรงหน้าพี่ม้าได้ไง จริงๆ ตบบ้าน อยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ดูทุกวัน นี่ไงเห็นไหม นี่ไงอยู่สวิตเซอร์แลนด์

นี่ค่ะดิฉันเอง พี่ม้าสวยมาก

ก็ได้มีการออกมาพูดแล้วนะครับว่า
จริงแล้วเขากับคุณหยกเนี่ยก็ยังรักกันดีอยู่

ที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิด

อย่าไปโกรธหรือไปว่าน้องเลย
เขาผิดเองทุกสิ่งอย่างที่จะว่าว่าที่ตัวเขาเอง

เขาจะไม่มีการถ่ายรูปกับดาราหญิงคนไหน

เพราะว่ามันเป็นที่มาของสิ่งที่หลายคนเอาไปคิด

ก็เลยทำให้แบบหลายคนไม่สบายใจ
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ตัดไฟแต่ต้นลมแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่ถ่ายเลยดีกว่าไม่ถ่ายเลยดีกว่า
นะฮะเหมือนพระเอกท่านหนึ่งสมัยก่อนนะ
ไม่ยอมเล่นละครจับมือผู้หญิงโดยตัวผู้หญิงก็ไม่ยอม
แล้วทำไมอะทำไมอย่างฉันน่ะฉันทั้งถ่ายทั้งหอมแก้มทั้งทำไมไม่มีคนเชื่อเลยอะ ฮะ ไม่มีคนเชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าใจว่าไม่มีคนว่าเลยหนูเข้า หมายถึงว่ายังไง
ใจแต่ไม่มีคนเชื่อคือใครอะคุณแม่ ก็เนี่ยอย่างเวลาฉันถ่ายรูป

วีเจจ๋าเป็นไงอะไหนฉันอยากรู้จังเลย

หล่อนะ แล้วก็มี เออแล้วก็มี อ่า น่ารัก

คือคุณจ๋าเนี่ยหลังจากที่มีข่าวมาว่าเลิกกับคุณกึ้งนะครับ
เพราะว่าทางคุณเจนนี่มาแบบมาคั่วกาแฟไปแทนเลย

มีข่าวลือออกมาก็คือรับเทศกาลวันเด็กกันเลยทีเดียวนะคะ
ว่าวีเจจ๋าณฐาวีรนุชเนี่ยเขาแอบซุ่มปลูกต้นรักกับหนุ่มรุ่นน้อง
ก็คือน้องเมฆอายุห่างกันสิบห้าปี

ก็ไปนั่งฟังเพลงด้วยกันแล้วก็ร้องเพลงด้วยกันนะ

แต่ว่าน้องผู้ชายเขาบอกว่ารู้ว่าพี่เขาชอบแมน
น้องเมฆเขาก็เลยโพสต์ไอจีเหมือนกัน
เขาบอกว่าพี่จ๋าเป็นคนเก่งผมปลื้มพี่เขาอยู่แล้ว

พูดอย่างนี้หาเรื่องนะเราเอาหอกทิ้มตัวเอง

ถ้าอยากรู้อะไรนอกเหนือจากนี้ถามผมตรงเลยได้ค่ะ
คุณบี้ก็ดูอยู่นะ เข้าใจ

บอกว่า ให้ดิ้นเล่น พระเอกพระเอกคนนี้ ร้องเพลงด้วย ใบ้หน่อยใบ้หน่อย ร้องเพลงด้วย เออ เออนะโอเค
สรุปแล้วคุณจ๋าเป็นแฟนกันไหม เขายังไม่
อยู่ค่ะเขาก็มีข่าวลือออกมา

เอาไม่รู้บางทีข้อมูลมันอาจจะมีมูลบ้างหรือเปล่า

ไม่แต่ดูแล้วก็ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่

ดูหน้าเขาสิดูเด็กมากเลย ใช่ ใช่ มีอะไร สวยดี

บันเทิงค่ะสุดท้ายของพี่หนุ่ม นี่นี่นี่ ไหนอะ นัด กันป่องหรือยังไง นี่นะฮะอะพี่อ่านบ้างสิ อ๋อ
นัดกันป่องหรือยังไงเพราะว่าช่วงนี้
อีกหน้าหนึ่งเปิดมาหน้านี้ โคตรมั่วเลย

สี่แยกบันเทิงเนี่ยแหละเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดเนี่ย อะไร

เพิ่งจะมาบังอ้อสาเหตุใดเมียของซุปตา
ทำไมถึงได้ยื้อกอดทะเบียนสมรสเอาไว้เหนียวแน่นทั้งทั้งที่หมดรักหมดใจปมปริศนาคาใจมาเฉลยเมื่อคุณแม่
ลูกสองออกอาการออกรายการหนึ่งนะคะก็เลยมาปรึกษาหารือกับคุณแม่กุญซือมือฉมังอยากจะ

เขาอยากที่จะให้ลูกได้สัญชาติพ่อ
อยากให้พ่อมเนี่ยของลูกมาเซ็น

ยังไม่เข้าใจเลย สาเหตุใด
เมียซุปตาทำไมถึงยื้อกอดทะเบียนสมรสเอาไว้แน่น

แต่ทีนี้อยากรู้ว่าใครอะเรื่องของใครอะ

แสดงว่าพ่อเป็นฝรั่งเหรอ

มีเชื้อมีเชื้อ มีลูกครึ่ง

ก็เป็นเรื่องที่เดากันดูว่าเป็นใครอะนะคะ

อ๋อพี่หนุ่มไม่ได้มาเจอพี่มดดำ
ดีค่ะ